เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของดราม่าปาร์ตี้วันเกิดคนดังเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ
คือแม้ว่าวันนี้เราจะเริ่มคลายล็อกคำว่าคลายไม่ได้แปลว่าเลิกนะ
แต่บางทีมาตรการต่างมันยังคงต้องทำอยู่
นี่คือปาร์ตี้วันเกิดของคุณบอลกฤษณะ

สามีของดาราสาวอุ้มลักษณะที่จัดขึ้นเมื่อสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมาที่เชียงใหม่ฮะ
ซึ่งบอลได้โพสต์คลิปยาว ห้าสิบห้า วินาทีนะครับ
วดโมเมนต์ที่ภรรยาสุดที่รักมอบของขวัญเป็นรองเท้ารุ่นหายาก
แล้วก็ยังมีเพื่อนฝูงมาร่วมงานดื่มกินกันมากกว่าสิบคน

ทุกคนนะครับไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
ตอนท้ายของคลิปเนี่ยคุณบอลยังบอกกับบอกกับครูอุ้มว่าขอบคุณมาก
แล้วก็สวมกอดภรรยาด้วยความดีใจฮะ
ใต้คลิปเนี่ยมีคนมาอวยพรวันเกิดเพียบนะฮะ
ชื่นชมความน่ารักของคุณอุ้มด้วยที่ปฏิบัติต่อคุณบอล
แต่พอเพจข่าวเอาคลิปนี้ไปลงเท่านั้นแหละนะครับ
เปลี่ยนจากคำชื่นชมเป็นรถทัวร์ฮะ
รถทัวร์มาถล่มกันเละนะครับ
บอกว่าเป็นพฤติกรรมของกลุ่มเสี่ยงนะฮะ
และทำสุ่มเสี่ยงจะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
รวมทั้งตั้งคำถามว่าปาร์ตี้วันเกิด
มีการรวมตัวกันมากกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
จำได้ไหมล่ะครอบครัวของคุณอุ้มลักษณะก็เคยติดโควิดสิบเก้ามาแล้ว
จากการจัดงานวันเกิดของคุณอุ้มนี่แหละเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แล้วทำให้ครอบครัวดีเจเพชรจ้านี่นี่เป็นภาพนะวันนั้นนะ
ครอบครัวดีเจเพชรจ้ากับคุณนิวเคลียร์เนี่ยที่ไปร่วมงานเนี่ยติดโควิดไปด้วยครับ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีฮะโทรศัพท์ไปสอบถามคุณอุ้มลักษณะ
เธอก็ชี้แจงสั้นว่างานที่จัดมีแต่คนในครอบครัว
และทุกคนก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
ซึ่งปกติเมื่อออกไปข้างนอกก็จะใส่หน้ากากอนามัยกันตลอดนะ
คุณอุ้มย้ำด้วยว่าพวกเราเคยติดโควิดมาแล้วทำไมจะไม่กลัวล่ะ
ที่เชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมฮะอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง
ซึ่งกลุ่มนี้นะฮะมีสามสิบเจ็ดจังหวัดห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มมากกว่ายี่สิบคน
สามารถนั่งรับประทานอาหารในร้านได้แต่ไม่เกินห้าทุ่มนะครับ
คุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนต้องตรวจสอบดูนะ
ว่ามาตรการของจังหวัดท่านมันเป็นยังไง
บางทีไปฟังข่าวฟังข่าวไปสับสนว่าจังหวัดอื่นเขาทำได้ตัวเองทำบ้าง
เดี๋ยวจะผิดกฎหมายผิดพรบไปนะครับ